เอาไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าตามเจอตัวเนี่ยคนที่ก่อเหตุจะแก้ตัวว่าอย่างไรนะครับ มีเด็กชายวัยสิบขวบคนหนึ่งก็เล่นน้ำสงกรานต์ที่จังหวัดลำปาง
ปรากฏว่ามีรถกระบะคันหนึ่งขับผ่านมานะฮะเป็นกระบะวีโก้สีบรอน คนแถวนั้นจำหมายเลขทะเบียนไม่ได้
คุณแม่ก็จำทะเบียนไม่ได้ด้านท้ายกระบะก็บรรทุกถังน้ำมา
คนอยู่ข้างหลังกระบะคนนึงนะอยู่ดีดีก็
สาดน้ำนะครับเข้ามาใส่เด็กชายวัยสิบขวบคนนี้
แต่ปรากฏว่าในน้ำที่สาดมามันมีก้อนน้ำแข็งด้วยเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
ขอโทษนะคะก้อนใหญ่มาก โดนศีรษะน้องจนแตกอะ
บอกว่าเมื่อวานนี้ลูกชายวัยสิบขวบไปเล่นน้ำสงครานที่ใกล้กับสี่แยกไฟแดง
ขับผ่านมานะครับก็ตามภาษาเด็กก็สาดน้ำกัน
เพราะว่ารถกระบะคันนี้เขาก็มีถังน้ำเขาก็สาดน้ำมาเหมือนกัน
เด็กชายวัยสิบขวบคนนี้บาดเจ็บที่ศีรษะเลือดไหลออกมาไม่หยุดเลยนะฮะ
พาไปส่งโรงพยาบาลหมอเย็บไปสามสิบแปดเข็มหมดค่ารักษาไป เจ็ดพัน กว่าบาท
แม่บอกว่ารับไม่ได้ที่คนก่อเหตุ
คือสาดน้ำมาแล้วมีก้อนน้ำแข็งแบบนี้แล้วก็ไม่หยุดรถ
ไม่ลงมาดูแลไม่มาช่วยเหลืออะไรเด็กทั้งสิ้น
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าคนที่สาดน้ำที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ย
พอเห็นการสาดน้ำใส่เด็กแล้วมันมีก้อนอะไรไม่รู้มาโดนเด็กเนี่ยนะ
คนที่อยู่แถวนั้นเขาพยายามตามนะ พยายามไปเคาะกระจกรถให้คนขับจอด
แต่คนขับไม่จอดนะฮะ คนขับเนี่ยขับไป ไปอีกทีนึงอ่า
อีกทอดหนึ่งนะครับแล้วไปจอดในจุดที่ ห่างไปอีกหน่อยหนึ่ง ห่างไปหน่อย
คนที่เห็นเหตุการณ์ก็พยายามวิ่งตามไปค่ะแต่พอไปถึงเนี่ยคนขับรถขับหนีเลย
อ้าว ทีแรกนึกว่าจะลงมาดูจะลงมารับผิดชอบ
คือไม่ใช่ไม่รู้รู้ด้วยนะ แล้วก็เลยหนี คงจะเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น
จอดอยู่หน่อยนึงพอเขาจะไปถึงตัวกันทีนี้ขับหนีเลยนะครับ
ก็เลยอยากให้เรื่องนี้แจ้งเตือนไปยังทุกคน
เล่นน้ำสงครานสาดน้ำใส่กันเขาก็เตือนอยู่ตลอดว่าอย่าเอาน้ำแข็งไปใส่
ค่ะนี่สาดมาโดนเด็กเลยนะฮะ ศีรษะเนี่ยแตกเย็บสามสิบแปดเข็ม
ป้าของเด็กชายวัยสิบขวบนะครับบอกว่าคนก่อเหตุใจร้ายมาก
ไม่ยอมลงมาดูเลยว่าเด็กเจ็บมากน้อยขนาดไหนหลังจากนี้ขอให้ผู้ก่อเหตุสำนึกผิด
แสดงความรับผิดชอบมามอบตัวกับตำรวจและมาขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป
อย่าให้ถึงขั้นต้องไปหาภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วเอามาประจานกันเพราะเชื่อว่าในพื้นที่เนี่ยเป็นสี่แยกไฟแดง
ต้องมีกล้องวงจรปิดแน่นะจะมาขอโทษตอนหลัง
เพราะจำนวนต่อหลักฐานเนี่ยอันนี้จะถือว่าใช้ไม่ได้คุณป้าบอก อืม
ก้อนน้ำแข็งไหมตอนนั้นครับ ตอนนั้นไม่เห็นค่ะ ก็ถ้าทำอะไรแล้วเห็นแล้วรู้แล้ว
ลงมาดูสักนิดก็ยังดี เราไม่ได้อะไรมากมาย

และการที่คุณเล่นแบบนี้มันไม่สมควร
การที่คุณจะสาดน้ำไปหาใครก็แบบว่าดูสักนิดนึงว่า
ในน้ำที่คุณจะสาดลงมามันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง

ก็อยากให้มาแสดงตัวมาแสดงความรับผิดชอบนิดนึงก็ยังดีแบบมาขอโทษสักนิดก็ยังดีอะ แต่คุณป้าพูดถูกนะ คือคนก่อเหตุเนี่ยยังไงก็รู้เนี่ยข่าว ดังโอ้โห ค่ะ ใช่
วันนั้นเราสาดไปเนี่ยมีน้ำแข็งโดนเด็กเนี่ยหัวแตกเนี่ย
คือไม่ใช่ว่าโอ้โหพอภาพจากกล้องวงจรปิดออกมาแล้ว

ใช่ไหมวันนี้มีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
พาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปดูจุดเกิดเหตุนะฮะ

เมื่อวานนี้เขาก็ไปขายน้ำแข็ง
แล้วก็คอยดูเด็กนี่แหละที่เขาเล่นสาดน้ำกันนะครับ
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงดังปั๊ก
คล้ายกับเสียงขันน้ำตกกระทบพื้น

ก็มีเลือดไหลออกมาเต็มศีรษะเลย
เนื่องจากไปโดนก้อนน้ำแข็งที่มันใหญ่กว่ากำปั้นอีก
ก็เอาทิชชู่มาซับเลือดกัน
วิ่งตามรถคันที่ก่อเหตุ
แต่คนขับทีแรกก็ชะลอเหมือนหยุด
แล้วก็เร่งเครื่องหนีไปเลย
เพื่อนของน้องคอปเตอร์บอกว่าตอนเกิดเหตุ

อยู่หลังกระบะใส่เสื้อลายดอก
เป็นคนสาดน้ำมาทางคอปเตอร์
ก่อนที่คอปเตอร์จะมีเลือดไหลออกมาจากที่ศีรษะ
แล้วก็ต้องรีบพากันส่งโรงพยาบาล
วประมาณเนี้ยครับ ข้างในน้ำแข็งก้อนประมาณนี้ ขว้างมาเต็มๆแล้วก็โดนหัวเตอร์ตรงนี้เลยครับ ตอนนั้นเลือดเลือดเตอร์
ไหลเยอะไหม ออกถึงนี่เลยครับ มีแต่คนมองเตอร์ไงผมเห็นแผลเตอร์ด้วยเป็นแบบขีดๆเหมือนโดนมีดแทงเข้าไปหลายๆแผลครับครับเหมือนโดนฟันแล้วมันเป็นร่องรอยแบบนี้ครับประมาณนี้หลายๆซี่ครับ ผมก็ไป
มา๕๖คนเหรอครับ

มีครับ มีถังน้ำมันใหญ่อยู่ท้ายรถสักสองอัน รถสีอะไรลูกจำได้ไหม สีบอลครับ ไม่ครับ คือมันไฟเขียวพอดีเลย จอดช่วยเหลือบ้างไหมลูก
ตำรวจสพเมืองลำปางก็กำลังเร่ง
ติดตามตัวอยู่นะฮะคือถ้าจับได้เนี่ยนะถ้าตามเจอตัวเนี่ย
อยากจะรู้ว่าแก้ตัวว่ายังไง อยากฟังเหตุผลเหลือเกิน
ก็ต้องออกมาทำนองที่ว่าก็ใส่น้ำแข็งเอาไว้ในถัง
อยากจะให้น้ำเย็น ไม่รู้จริงว่ามันติดไปกับถังที่จะสาดด้วย
ตอนที่ขับรถออกไปก็ไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็ไฟเขียวก็ไปพอดี
นี่เราแก้ตัวให้เขาอยู่เหรอคะ ก็มันคงมาทำนองเนี้ยแหละพวกเนี้ยนะ
จะมีสักกี่เหตุผลเชียว อะถ้ารู้ตัวแล้วก็มามอบตัวซะละกันนะคะ
อย่างที่บอกว่าอย่าให้เขาต้องตามตัวจนเจอเพราะว่าถ้าจำนวนต่อหลักฐานแล้วเนี่ย